จะพาไปที่จังหวัดอ่างทองก่อน
จังหวัดอ่างทองนะครับเขาบอกว่ามีการเลี้ยงจิ้งหลีดนะครับ

ฟังชื่อนะครับจิ้งหลีดมีหลายสายพันธุ์แต่ที่นี่ทองดำนะครับ
เสริมรายได้และที่สำคัญครับโดยการใช้แรงงานที่บ้าน
และที่สำคัญที่สุดครับมีคนมาซื้อถึงบ้านเลยทีเดียว โอ้โห
ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยทีเดียว

ไปขายไม่ต้องหาตลาดนะครับเป็นเรื่องใหม่เรื่องดีนะครับ
จิ้งหรีดพันธองดำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ
ถูกเลี้ยงไว้ภายในบ่อปูนซีเมน

ทับหนึ่งหมู่ห้าตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง ซึ่งผู้ดูแลเป็นคู่สามีภรรยา
เป็นเจ้าของบ้านนะฮะคือนายปรีชาและนายสุรีนางสุรีดูวาวสิงห์
เลี้ยงจิ้งหลีดขายเป็นรายได้เสริมมานานกว่า หก ปีแล้วครับนี่นะฮะ
เห็นไหมฮะจิ้งหลีดทองดำนะครับแหมดูแล้วก็น่ากินน่ากิน
แต่ว่าต้องผัดต้องคั่วก่อนนะฮะตอนนี้ยังดิบอยู่ โดยทั้งคู่เล่าว่า
เดิมทียึดอาชีพทำนาบนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ และต่อมาก็เริ่มลงทุนเลี้ยงจิ้งหรีดขายเพื่อสร้างรายได้เสริม ครับ
ในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนา โดยเลือกเลี้ยงจิ้งหรีดพันทองดำ
เพราะเลี้ยงง่ายโตไวใช้ระยะเวลาเพียง สามสิบห้า วันนะครับ
ก็สามารถจับขายได้แล้ว แต่ช่วงก่อนจับจะต้องรองไข่จิ้งหรีดไว้โดยการใช้ขันน้ำพลาสติกนะครับ
ใส่ดินแล้วก็เพื่อให้เขาเดินไปเดินไปคานต้มเตี้ยม
แล้วก็มีไข่ครับแล้วก็นำไปวางไว้รอบบ่อ
เมื่อจิ้งหลีดลงไปไข่ก็จะทำให้ได้ไข่จิ้งหรีดสำหรับเลี้ยงรุ่นต่อไป นี่ครับ
แบบนี้แหละฮะบรรยากาศแบบนี้เป็นเศรษฐีมานักต่อนักนะครับ
ฟังเสียงหน่อยไหมฮะ ใกล้มันจะไข่แล้วก็เอา ดินอะใส่ขันใส่ขัน
แล้วก็ไปลองให้มันไข่พอไข่ได้วันแล้วคืนนึงเราก็เอาขึ้น
เอามาพักไว้ในบ่อพัก แล้วพอจับตัวเสร็จปุ๊บ
ล้างบ่อให้สะอาด แล้วก็มาเรียงรังไข่ไว้
แล้วก็เอาไข่นั้นมาลง พอลงเจ็ดวัน
มันจะแตกตัวออกแล้วก็เทดินที่อยู่ในขันออก
เทใส่บ่อนี้แหละแผงไข่ ถาดให้น้ำ
แล้วก็ขวดให้น้ำแล้วก็ผ้า ธาตุอาหาร
ทานอาหารนะทานอาหารก็มีทานอาหารทำก่อเป็นนี่เนี่ยเป็น แพ็คๆแล้ว
รายได้ก็มันแล้วแต่ ตัวเยอะก็ได้เยอะตัวน้อยก็ได้น้อย
นางสุรียังบอกต่อนะครับว่ามีพ่อค้ามารับซื้อถึงบ้าน
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าขาประจำ โดยราคาขายจะอยู่ที่กิโลกรัมละ
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วแต่ตัวแล้วแต่ไซส์นะฮะ
ครับ ส่วนไข่จิ้งหรีดนะครับนอกจากจะนำไปเลี้ยงให้ฟักเป็นตัวแล้ว
ในรุ่นต่อไปก็ยังสามารถนำไปขายเป็นพัน
แก่ผู้สนใจเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับสามารถไปเลี้ยงต่อได้
และที่สำคัญที่สุดครับในการเลี้ยงจิ้งหลีดก็คือการดูแลอย่างดี
โดยการนำมุ้งมาล้อมบ่อเลี้ยงนะครับเพื่อป้องกันศัตรูธรรมชาติ
อย่างเจ้านกและจิ้งจกที่มักจะแอบมากินจิ้งหรีดนั่นเองครับ
ครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือจิ้งหรีดสายพันธุ์ทองดำนะครับ
จิ้งหลีดมีหลายสายพันธุ์นะครับมีอยู่สี่พัน บ้านผมนะครับ
บางคนก็บอกว่าจิโปมจิโปมจิโปมภาษาไทยเนี่ย
เรียกว่าจิโลน นะครับแล้วก็จิโลนเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเป็น ครับ
เจ้าจิ้งโกงจิ้งหลีดทองแดงแล้วก็โอ้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นจิ้งหลีดทองลายนะครับ
นี่สายพันธุ์นะฮะโอ้สายพันธุ์มีคนหันมาตอนนี้นะครับ
บริโภคเยอะเพราะว่ามีกินเปิดปั๊บไข่ โอ้โหกินครับกรุบกรับกรุบกรับ
ครับ โปรตีน ครับผม พันไข่ คือมันมีไข่พันธุ์เนี้ย อ๋อ
แล้วก็อีกพันหนึ่งพันทองลายก็จะเป็นจิ้งหลีดสดิ้งเห็นไหม
ตัวเล็กนะฮะ ก็เคี้ยวเหมือนกัน เคยเห็นเคยเห็น
คือประเทศไทยตอนนี้หันมาบริโภคแบบนี้เยอะนะฮะ
แมลงทอด อุ้ยไปไกลถึงต่างประเทศอยู่ในกระป๋องเลยนะ แมลงทอดเยอะนะครับ
ใช่นะฮะสมัยก่อนต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา
ตอนนี้ครับประเทศไทยนะฮะโซนอ่างทองถือว่าเป็นอุตสาหกรรมเรื่องจิ้งหรีดเลยทีเดียว ค่ะ
เป็นทางเลือกใหม่นะครับ โอ้โหรายได้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ครับ